ไปดูก้าวไกลซะหน่อยละกันวันนี้มีความเคลื่อนไหวค่ะ

ใช่ คุณพิธานะคะก็ไปช่วยผู้สมัครเลือกตั้งซ่อมสสระยองเขตสาม

ที่ตลาดเขาดินตลาดผาสุกยืดแล้วก็ชุมชนบ้านแหลมสนนะคะ
อย่างที่คุณคิงบอกนั่นแหละมีทั้งปั่นจักรยานขึ้นรถแห่
บอกบอกว่าไงรู้ไหม ก็สิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมาน่ะ ว่าไงฮะ
ประชาชนสลายคั่วให้แล้วนะ ทำไมยังมาจับคั่วกันอีกล่ะ
อยากให้ชาวระยองออกมาเลือกตั้งแสดงพลังให้ระบอบอำมาตย์ได้เห็นหน่อย
ว่าประชาชนจะไม่มีวันยอมจำนวนเด็ดขาด
แล้วก็มีการให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะคะ
ถึงเรื่องที่คุณทักษิณเนี่ยจะเดินทางกลับไทยในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม

ที่คุณทักษิณจะกลับมาพิสูจน์ตัวเองตามสิทธิ์อันชอบทำ
ซึ่งผู้ลิภัยทางการเมืองคนอื่นเองก็ควรจะได้รับสิทธิ์เช่นเดียวกันด้วย
ส่วน ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้จะได้นายกหรือเปล่า
สงสัยต้องดูกันแบบวันต่อวันจริง

มันมีแต่อะไรที่ไม่คาดฝันทั้งนั้นเลย

ที่ชอบทำที่จะเข้าสู่กระบวนการ

ซึ่งก็หมายถึงผู้ลีภัยทั้งหมดทางการเมือง
ในเรื่องของสภาร่างนะครับรวบรวมเสียง
แล้วก็ยังต้องรอทางวุฒิสภาอยู่ดี
นะครับก็คงต้องรออยู่อีกทีครับ
ผมคิดว่าการเมืองตอนนี้มันเป็นรายวันเลยแหละ

ตั้งแต่มกราที่ผ่านมาจนถึงทุกวันนี้
แล้วก็ต่อไปข้างหน้าอีกสิบปีก็จะทำให้เต็มที่ทุกวันครับ
นอกจากนี้คุณพิธาก็ยังกล่าวถึงเสียงเรียกร้อง

หมออ๋องนะคะคุณปฏิพัฒน์สันติพาดารองประธานสภา
ที่ใช้งบรับรองไปเลี้ยงหมูกระทะแม่บ้านรัฐสภานะคะ
โดยคุณพิธาบอกว่าเรื่องนี้ก่อนจะตัดสินใจทำเนี่ย
หมออ๋องก็ได้มีการปรึกษาฝ่ายกฎหมายของสภา

เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่ต้องเป็นกังวลนะคะ